พูดถึงเรื่องของทีมชาติไทยต่อเนื่องดีกว่า

การเตรียมทีมเรื่องของการ

ในชุดแรกจะมีสามสิบคน

ตามข่าวเนี่ยออกมาเขาบอกว่า

จะได้รู้ชุดนี้ก่อนนะครับแล้วก็

ถือว่าเป็นเรื่องดีนะ ที่จะได้เห็น ติดในทีมชุดนี้

คืออยู่ในทีมชุดใหญ่ที่เป็นชุดที่

ความเคลื่อนไหวตรงนี้เนี่ยอากิระนิชิโนนะครับ
ก็บอกว่าสามสิบคนแรกเนี่ยนะครับ

คือเขาจะมีผู้เล่นดาวรุ่งที่สามารถ

เพราะฉะนั้นติดตามกันหน่อยนะครับ

ก็จะประกาศผู้เล่นสามสิบคนแรกเนี่ย
คาดว่าคือวันที่ ยี่สิบ สิงหาคมนี้นะครับ
ก็มีรายงานนะครับว่าพวก

แต่น้อยนิชิโนจะได้เห็นการซ้อม

รุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีเป็นคู่ขนานไปด้วยว่านิชิโนะ
จะโฟกัสฟุตบอลโลกรอบคันเลือก
ในช่วงสองเกมแรกก่อน ครับก็

ด้วยนะ อ่าใช่แล้วจริงๆก็คือติดอยู่แล้วแหละแต่ว่ามันอยู่ในเกณฑ์ที่เราคาดการณ์ว่าฟอร์มในสโมสรก็ดีอานนท์
เอกณิตปัญญา๑๙ปีอันนี้เล่นแบกอายุได้ไหม
หลายคนบอกว่าเอามาเถอะฟอร์มดีขนาดนี้
นี่ยิงเยอะสุดในผู้เล่นคนไทยที่ยิงในลีกเลยนะครับ
อีกคนหนึ่งเจริญศักดิ์วงกร
แบ็คขวาจากสมุทรประการซิตี้
จริงมีเยอะนะที่อายุเกินแล้วฟอร์มดีในลีก

ไม่ใช่แค่เอารุ่นอายุไม่เกินยี่สิบสามปี

ลองสร้างทีมใหม่มันจะได้มีอะไรใหม่ในการแข่งขันกันบ้างนะครับ

คราวนี้เขาบอกว่าเขาชอบสไตล์การ
เขาบอกว่าชอบคนที่วิ่งแบบ กดดันตลอดอะเพสซิ่งเก่งพวกนี้
เขาเลือกเลยบอกทักษะไม่เป็นไรครับเพราะว่าเกมของเขาเนี่ยเขาจะเน้นคนเข้าถึงบอลเร็ว
ขึ้นมาซ้อมกับทีมชุดใหญ่ด้วยสักหนึ่งคน ครับเดี๋ยวต้องดูว่าจะเป็นใครนะครับ อ่านี่ก็เห็นด้วยนะครับ
ส่วนความขึ้นไหวของทีมชาติเวียดนามกันบ้างดีกว่าคู่แข่งของไทย
เวียดนามเนี่ยคุณวิรวิทย์ก็ไปเจาะข่าวมาเขาบอกว่าเป็นข่าวร้ายของพวกเขาตัวหลักเนี่ยเริ่มทยอยกันเจ็บนะครับ
คนนี้แหละที่เจ็บเนี่ยนะครับก็เขาบอกว่าต้องพัก สี่ถึงห้า สัปดาห์เจ็บเข่าขวาคุณชนะ ครับ
เขาบอกมีโอกาสจะไม่ได้ลงเลยนะในเกมเจอไทยเนี่ยเขาบอกอย่างนี้
ก็คนนี้ถือว่าเป็นกำลังหลักของทีมชาติเวียดนามเข้ามาตลอดนะครับ
ที่มีข่าวกับบริเซียมุนเช่นกรัฐบาคนนี้นะครับถือว่าเป็นแบ็คที่อนาคตไกลมาก

ใช่แล้วก็เติมขึ้นสูงดีเปิดบอลก็ดี
อีกหนึ่งคนนะครับหมายเลขแปดของเวียดนามเหงียนจองหว่างนะครับ
แล้วก็ต้องถูกเปลี่ยนตัวออกในช่วงครึ่งแรกของเกมด้วย

อันนี้เป็นข่าวทางฝั่งเขาเพราะว่าดูแล้วเนี่ย
เราเช็คจากข่าวในลีกแต่มันยังเหลือเวลาอีกนะ
ผมเชื่อว่าก็เป็นผู้เล่นสำคัญอันนี้ก็เล่นตั้งแต่ในชุดสมัยพี่ซิโก้คุมทีม

ครับคนนี้คือเป็นตัวป่วนในแดนกลาง

เอาล่ะคุณผู้ชมครับเรื่องของฟุตบอลผมย้ำกันตรงนี้ว่า

เพราะฉะนั้นติดตามกันให้ได้กับเกมนัดแรกกับศึกฟุตบอลโลก
รอบเข้าเลือกโซนเอเชียไทยเจอกับเวียดนามแต่